บอลชนะ เราโดนด่า

เราเปลี่ยนตัวเองให้ใครใครรักไม่ได้

เราก็ยิ่งต้องทำเยอะกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ย

ผมมาไกลเกินที่ผมจะจะไปบอกกับทุกคนว่า

มันไม่ใช่สิ่งที่เราที่เราจะต้องไปตรงนั้น

แล้วก็รักษาความสามารถผมไปให้ยาวนานที่สุด
จนถึงวันที่ผมรับใช้ชาติไม่ได้
นั่นแหละคือสิ่งที่ที่ผมที่ผมฝันไว้
วันนี้ผมรู้ว่าผมติดทีมชาติ เก้าสิบเก้า แมตช์
ก็คือวันที่ผมรู้จักพี่ๆนักข่าวนั่นแหละ

มึงต้องมึงเอาไหมเอาไหมอีกแมตช์หนึ่งเนี่ย

เราก็รู้สึกว่าเอ้ยอีกแมตช์เดียวเองนี่หว่าอะไรเงี้ย
แต่คือเราไม่ได้คิดว่าเราจะติดนะ
เพราะว่าด้วยอายุด้วยหลาย ๆ อย่างมันมันมันเปลี่ยนไปแล้ว

มันประสบความสำเร็จสำหรับส่วนรวม
สำหรับสโมสรที่ เพิ่งตกชั้นไปเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับ
แล้วก็เป้าหมายของทุกคนเองท่านประธานเองแล้วก็โค้ชเองพี่เทิดเอง
ก็เขาต้องการที่จะขึ้นชั้นในปีเดียวก็คือปีนี้
และผลงานก็คือเป็นไปตามเป้านะครับ
ที่ทุกคนสามารถพาอุทัยธานี
ที่ผมทำมาตลอดตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันก็คือ การฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ
การฝึกซ้อมให้เต็มที่แล้วก็ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนเราก็จะทำให้มันมากกว่าทุกๆคน
ยิ่งเราเยอะเราก็ยิ่งต้องทำเยอะกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างนี้
ก็พยายามคิดตรงนั้นแล้วก็ทำทำให้มันได้ครับ
ด้วยความกระหายด้วยความรักที่ผมยังรักฟุตบอลอยู่
ยังอยากจะเล่นยังอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองรักมาตลอด
ที่สำคัญคือผมยังมีความสุขในทุกๆครั้งที่ผมก้าวลงไปในสนามหญ้า
ผมมีความสุขผมก็ยัง ยังยังอยากจะทำตรงนั้นให้มันเต็มที่ที่สุดก่อน

ตอนแรกๆเนี่ยผมผมชอบเล่นตะกร้อตอนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมชอบเล่นตะกร้อ
เหมือน ทางโรงเรียนจะส่งแข่งระดับอำเภอ
แล้วก็ได้แชมป์มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยได้แชมป์มาตลอด
เหมือนมันมีจุดเปลี่ยนอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมได้ดู สโมสรฟุตบอลทหารอากาศ

ซึ่งต่างจังหวัดแต่ก่อนจะมีแค่ฟรีทีวีเป็นช่อง ห้า ช่อง สิบเอ็ด อะไรเงี้ย

ผมได้เห็นแล้วผมรู้สึกว่ามีนักเตะอยู่คนหนึ่งที่แบบ
ผมรู้สึกว่าเขาทำอะไรก็เท่
ผมรู้สึกว่าเขา ทำไมเขาเท่จังทำไมเขาดูดีจัง
ผมรู้สึกว่าผมชอบพี่ตุ๊ก

ผมอยากออกทีวีผมอยากติดทีมชาติแบบพี่เขาอะไรอย่างนี้ครับ
จากตะกร้อเนี่ยผมก็ผมก็เดินทางมาใส่ฟุตบอลเต็มตัว

แล้วก็ไปเล่นในนามโรงเรียนในนามอำเภอบ้าง

คือจริงๆตอนนั้นที่ผมมาจากต่างจังหวัด

ผมจะมาเป็นนักฟุตบอลสโมสรหรือทีมชาติ

ผมเหมือนพี่ผมเนี่ยเขาบวชอยู่ที่กรุงเทพ
เหมือนเขาอยากจะเอาเรามาที่กรุงเทพ
มา มาเรียนมาศึกษาต่อที่กรุงเทพมากกว่า
เพราะสมัยก่อนที่ต่างจังหวัดก็จะ ก็จะเป็นวัยรุ่นที่แบบเกเร
เขาอยากจะดึงเราจากตรงนั้นมาซึ่งผมก็มีโอกาส ตรงนั้นได้ได้มากับ
พี่เขานะครับ แล้วก็มาอยู่วัด มาอยู่วัดเป็นเด็กวัดสองปีนะครับ มาอยู่ตรงวัดสามงามวัดสามการสามสองปี

แล้วก็มีอาจารย์ที่ปทุมคาเนี่ยมาดึงตัวไปเล่นที่นั่น

คือตอนมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆผมไปเรียนวัดสะเกต
ก็ไปเล่นบอลฟุตบอลนักเรียนทั่วไปอะไร

ผมก็รู้สึกว่าเป็นโรงเรียนที่มีประวัติศาสตร์มากมาย

ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราได้ได้ชิงและเราได้แชมป์ ผม

จุดเปลี่ยนที่ผมต้องย้ายจากศูนย์หน้าไปเล่นกองกลาง
ซึ่งผมจบจากปทุมคามสาม
ผมก็ได้ย้ายมาเรียนที่พาณิชยการราชดำเนินธนบุรี

ไม่รู้ว่าผมผมผมด้วยด้วยความสามารถหรือเปล่า

อาจารย์ประยงถึงถึงจับเราจากศูนย์หน้าเนี่ย
มาเล่นเป็นหน้าต่ำในตำแหน่งในตำแหน่งตัวเชื่อมต่างๆนะ
ตรงนั้นก็คือมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่
ตั้งแต่เด็กที่ ตั้งใจว่าจะเป็นนักตะกร้อ
จุดเปลี่ยนก็คือมาดูสโมสรฟุตบอลทหารอากาศ
แล้วก็มาเจอพี่ตุ๊กในทีวีแล้วอยากเป็นแบบพี่เขา
แล้วก็ ก็ก้าวจากนั้นมาเรื่อยๆ

ตอนนั้นผมเริ่มติด ทีมชาติ นักเรียนไทย

ก็คือจะมีนักเรียนไทยในยุคนั้น
ก็คือเราได้มีโอกาส ไปไปเล่นทีมชาติด้วย

เรามีโอกาสที่จะไปไปติดทีมชาติในครั้งนั้น
ผมรู้สึกผมดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมาก

ผมอยาก อยากออกทีวีให้ที่บ้านเห็น
แล้วมันก็เป็นทัวร์นาเมนต์นั้นที่ทำให้ผมได้ออกทีวี

แง่เด็กว่า ผมอยากออกทีวีให้ทุกๆคนเห็น
นั่นคือความฝันของผมในวัยเด็กณตอนนั้น
แล้วก็พอเราได้มีโอกาสไปเล่นทีมชาติ
นักเรียนไทยก็คือมีพี่เปี๊ยกองค์อาจก่อสินค้า
ในสมัยนั้นก็จะมี พี่ๆหลายๆคนทีมชาติ
มีทั้งก็ยุคนั้นก็ยิม dream team ทั้งหมด
พี่โย่งพี่โอ่งพี่เทิดพี่อ้นพี่ตั้มนิรุต

มันเลยจุดที่ผมตั้งตั้งใจไว้ก็คือผมจะออกทีวี
มันเลยจุดตรงที่ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมอยากจะทำให้ทุกคนเห็น
ก็คือผมได้มีส่วน มีโอกาส
ซึ่งมันเป็นความฝันของเด็กคนหนึ่งที่
ได้สัมผัสกับนักฟุตบอลทีมชาติทุกคน
ที่เราเห็นในยุคปัจจุบันที่แบบ
คนอุ้ยทำไมแมตช์แมตช์แมตช์หนึ่งเป็นแข่ง
ทำไมมีคนดูเข้าไปเยอะจังอะไรเงี้ยอยากไปเชียร์บอลอะไรเงี้ย

ไปใกล้ชิดพี่เขาทำให้เรารู้สึกว่า ตอนแรกๆไปเนี่ยตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นที่แบบเฮ้ยพี่เขา เป็นยังไงพี่เขาจะ ต้อนรับเราไหม
พี่เขาจะจะว่าอะไรแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ในที่สุดเราเราได้มีโอกาส เข้าไปร่วมทีมตรงนั้น
พอเราได้ไปอยู่กับพี่ๆเขาเราเราทำให้ทำให้เรารู้สึกว่า
พี่เขาเป็นคนที่แบบก็เหมือนคนทั่วไปที่ ที่มีจิตใจที่มีทุกๆอย่างที่แบบเหมือนคนปกติ
ซึ่งแต่ก่อนผมจะมองว่าพี่เขาติดทีมชาติชุดใหญ่ก็จะเป็นอีกอีกระดับหนึ่ง
แบบจะเข้าถึงพวกพี่เขายากหรือเปล่าจะคุยกับพวกพี่เขายากไหม
แต่ด้วยความที่ว่าเรามีโอกาสเรามี เราโชคดีมากกว่าที่เราได้ไปเจอพี่ๆเขาในวัยในยุคนั้น
มันทำให้ผมได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างได้เรียนรู้การใช้ชีวิตนอกสนามในสนาม
ทั้งดีและไม่ดีต่างๆมากมายเราทำให้เรารู้สึกว่าตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เรา
ใกล้ฝันอีกฝันหนึ่งที่ผมตั้งใจไว้คือติดทีมชาติชุดใหญ่
มีโอกาสได้ไปติดทีมชาติชุดใหญ่ในในตอนนั้น

ติดมาตั้งแต่ สิบเก้า ปีนะครับพอเราติดเยาวชน
สมมุติเราติดสิบเก้าเป้าหมายเราก็คือยี่สิบ
ก็คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ไปเรื่อยๆถ้าถ้าเขามีทัวร์นาเมนต์
แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกดีที่สุดก็คือ
ผมก้าวข้ามจากคำว่าเด็ก จากเด็กขึ้นไปเล่นทีมชาติชุดใหญ่
ก็คือก้าวข้ามจากจากเด็กมาวัยกลางคน เพื่อจะไปเล่นชุดใหญ่
บางคนก็ต้องใช้เวลาในในระยะนั้นแต่
แต่ด้วยความที่ว่าผมผมโชคดีที่ผมมีรุ่นพี่ที่คอยสนับสนุน
ให้ผมก้าวข้ามจุดนั้นมาก้าวข้ามความกลัว
ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆมามากมาย

แล้วผมมาไกลเกินเกินฝันจริงๆในในในการรับใช้ชาติของผม
ในนามทีมชาติเนี่ยถ้าผมมีโอกาสได้ได้ไปรับใช้ลงไปเล่นเนี่ย

ผมจะโดนด่าโดนว่าโดนกระแสวิจารณ์ยังไงผม
เราก็โดนด่าเรายอมรับในในในในสิ่งที่เขาว่าอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมก้าวข้ามจุดนั้นคือคำว่ากำลังใจจากจากคนรอบข้างที่คอยสนับสนุนมากกว่า
ผมรู้สึกว่ามันมีหลายจุดที่ผมต้องต้องทำให้ได้
ต้องก้าวข้ามกับคำว่าเสียใจ
สิ่งไหนที่มัน เอามาคิดแล้วมันทำให้เรารู้สึกด้อยค่า
ทำให้เรารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองในสนามผมจะไม่

ผมจะมุ่งมั่นตลอดแล้วผมจะจะบอกตัวเองตลอดว่า
ผมจะทำเพื่อเพื่อประเทศชาติให้ได้
เพื่อคนที่อยู่ข้างหลังผมที่เชียร์ผม
คือเรามีโอกาสไปร่วมทีม

ตอนนั้นก็เป็นคุณวรวีมะกุดี

ได้ไปฝึกได้ไปดูความเป็นมืออาชีพ
ว่า บ้านเรากับบ้านเขาแตกต่างยังไง
ผมว่าประสบการณ์ตรงนี้มันมันมันหาซื้อไม่ได้นะ

ผมไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้หรืออะไร
แต่ว่าเรารู้สึกว่าคือด้วยความที่ว่าเราอยู่คนเดียว

เรารู้สึกว่ามันมันไกลบ้านเราไป
หนึ่งเราคิดถึงโน่นถึงนี่เราเราไม่อยากไปไหน

เหมือนแบบเราก็จะคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านอะไรเงี้ยมันก็
มันก็กลายเป็นว่า ช่วงแรกๆไปมันมันเหนื่อยมันลำบาก

มันก็ทำให้ผมเริ่มแบบมันเริ่มสนุก

เริ่มเริ่มได้สัมผัสเริ่มได้เริ่มได้อินกับอากาศหนาว

แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะเล่นมากขึ้น
แต่ด้วยความที่ว่าเรามีโอกาสอยู่นั้นประมาณสักเวลาสามเดือน

ซึ่งตอนนั้นผมเล่นทีมชาติซีเกม ที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพ
แล้วผมไปไปยิง ฟรีคิกเข้าที่ประเทศเวียดนาม

แล้วก็ผม โชคดีอย่างที่รุ่นพี่หลายๆคนไปเล่นอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
คือพี่ซิโก้เองพี่ โอ่งดุสิตเฉลิมแสนเอง

เราก็เลยรู้สึกว่าพี่เขาอยากให้เราไปเล่นที่นั่น

ผมเริ่มมองแล้วว่าอนาคตมันเริ่มมันเริ่มต้องออกไปต่างประเทศแล้ว
เริ่มต้องไปหาเงินหาอะไรหลายอย่าง
คือผมโชคดีอย่างที่มีพี่ๆเขาเป็นไอดอลที่ที่ไปทำให้ผมเห็นก่อน

เขามีทั้งกลับมาซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรที่มีหลาย ๆ อย่าง
ถ้าอยู่เมืองไทยก็อาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบพี่เขา
ณตอนนั้นค่าเงินของของนักกีฬาเองเนี่ย
รายรับที่มันต้องได้คือบ้านเราก็ยังไม่เยอะ
อย่างเวียดนามสิงคโปร์ก็ก็ถือว่าสร้างสร้างสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้
ผมก็เลยอยากจะออกไปแบบพี่เขาก็คือไปที่เวียดนาม
ได้เพื่อนได้ประสบการณ์ได้ความรู้ต่าง
แล้วก็ได้การเรียนรู้การใช้ชีวิตต่างแดน
ที่มันสมบูรณ์แบบมันต่างจากเยอรมัน

เราจะไม่มีเพื่อนคุยภาษาเองก็ภาษาอังกฤษบ้าง
ได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนมากเขาใช้ภาษาเยอรมันกันอะไรเงี้ย
มันก็เลยทำให้เราได้ได้รู้วิธีการใช้ชีวิตที่ตอนอยู่ต่างประเทศ

เขาจะรู้จักไปไหนมาไหนเขาก็จะจะจะรู้จักอยู่แล้ว
ระยะเวลา สาม ปีที่ผมไปอยู่ฮอนยาลายเนี่ยผมมีความสุขมากๆ
แล้วก็ ขอบคุณบอสดึกขอบคุณพี่โก้ขอบคุณพี่โอ่ง
ที่ที่พาผมไปอยู่ตรงนั้นได้ครับผม
ตอนผมกลับมาจากเวียดนามเนี่ย มันก็มีหลายๆสโมสรที่ให้โอกาส
ที่ติดต่อไปแล้วก็ที่อยากจะให้ผมมาร่วมทีม
หนึ่งก็คือ ทาง ลุงวิแล้วก็ทางพี่เป้
แล้วก็ได้ติดต่อไปพี่เปี๊ยกเองก็ได้ประสานเป็นหัวเรือให้
แล้วก็ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆทีมชาติของผมเนี่ย
ก็จะอยู่ที่เมืองทองซะส่วนใหญ่
ตอนนั้นก็จะมีพิชิตพงศ์โอ๊ตณัฐพร ลีซอร์ปิยชาติ

เพราะว่าเราไม่ต้องปรับตัวกับอะไรมาก
เราเปลี่ยนตัวเองให้ใครใครรักไม่ได้
เราต้องทำในในสไตล์ของเราเนี่ยให้คนมารักเราให้ได้แค่นี้เอง
ในมุมมองของผมผมก็จะทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ตลอด

สำหรับผมแล้วผมว่ามันมันทั้งคู่นะ
มีพรสวรรค์ด้วย แล้วก็มีพรแสวงด้วยมันยิ่งมันยิ่ง
มันยิ่ง ไปได้ไกลกว่าเดิม
เรามีแค่พรสวรรค์แต่เราไม่ไม่มีพรแสวงเนี่ย
ผมว่ามันมันก็เป็นเหมือนเรานั่งเรามีความฝันอะ
แต่เราไม่ไม่ทำอะไรเลยมันก็ไปไม่ถึงฝันอยู่แล้วเนี่ย
ผมว่าทั้งสองอย่างมันอยู่ด้วยกันมากกว่า
หนึ่งผมก็โชคดีอย่างที่ผมมีอาจจะมีพรสวรรค์บ้าง
แต่ด้วยความที่ผมอยากอยากเป็นแบบเขาออกทีวีแบบเขา
ในช้อยแรกที่ผมเลือกอยากอยากเท่แบบเขา

ผมอยากทำให้ทุกๆคนที่บ้านผมเนี่ยเห็นว่า

ผมผมรู้สึกว่า มันจะมันจะเป็นไปได้ไหม
ถ้าเด็กคนหนึ่งจากต่างจังหวัดไม่มีอะไรเลย
หิ้วรองเท้าแตะมาคู่นึงแล้วก็มาอยู่วัด

จะเป็นไปได้ไหมที่จะก้าวมาถึงถึงทุกวันนี้ได้
ผมก็มองว่า มันสำหรับผมมันพรแสวง

ทำให้ผมมาถึงวันนี้ได้ก็ก็ก็มีทั้งคู่

เรื่องฟุตบอลพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่แรก

สู้นะครับแล้วก็พรแสวงสำคัญที่สุด

มันอาจจะไม่ได้สำเร็จในทุกโอกาสที่เราได้

แล้วก็ มีระเบียบวินัย

เอาความถูกต้องแล้วก็ความความมีระเบียบวินัย